ไผ่ดาวดินหรือว่าจตุพัฒน์บุญพัฒนารักษา
ก็เข้ามอบตัวตามหมายจับที่สนทุ่งสองห้องสี่ข้อหา
ก็คือ หนึ่ง ทำให้เสียทรัพย์ราชการ

แล้วก็ข่มขู่ใช้กำลังประทุษร้ายเจ้าหน้าที่
ก่อนที่จะไปมอบตัวทางไผ่ดาวดินได้มีการเปิดเผยก่อน
บอกว่าการที่ต้องยกระดับการชุมนุม

เนื่องจากความล้มเหลวในการบริหารประเทศ
โดยเฉพาะการแก้ปัญหาโรคโควิด สิบเก้า
แต่ขณะนี้ตำรวจกลับมาเป็นคู่ขัดแย้งกับประชาชนซะเองนะครับ
ที่ตำรวจมาขัดขวางและดำเนินคดีกับประชาชน
ที่ออกมาต่อต้านหรือวิจารณ์รัฐบาลตามสิทธิพลเมือง

เพราะมองว่าตำรวจทำเกินกว่าหน้าที่
รวมถึงผู้สนับสนุนนายทุนต่าง
ก็ต้องเจอการโต้กลับของประชาชนนะครับ
แล้วก็ไผ่ยังบอกอีกนะฮะว่าหลักการอริยขัดขืน
คือไม่เคารพกฎหมายทั้งหมดที่เขียนมาเพื่อเอาเปรียบ
เพราะว่ากฎหมายเอาเปรียบประชาชน

ทางออกของประเทศก็คือต้องขับไล่พลเอกประยุทธ์

และวิกฤตทั้งหมดนั้นคลี่คลายลงนะครับ
โดยเฉพาะเรื่องของรัฐธรรมนูล
เพราะว่าถือว่ารัฐสภาทำอะไรไม่ได้แล้ว
และยืนยันว่าสิทธิเสรีภาพของประชาชน

กฎหมายจึงไม่สามารถบังคับหรือเอาผิด
เรื่องของการสาดสีใส่ป้ายตามสารที่ต่าง

ทำให้เกิดความสูญเสียต่อชีวิต
แต่เป็นแค่การแสดงเชิงสัญลักษณ์ต่อระบอบพระเด็จการ

และสิทธิเสรีภาพของทุกคน
ที่รัฐไม่สามารถที่จะควบคุมได้นะครับ
ขณะที่บรรยากาศทางด้านหน้าของสนทุ่งสองห้องนะฮะ
ก็มีกำลังของตำรวจควบคุมฝูงชน
ยืนตั้งแถวปิดทางเข้าสอนอ
พร้อมทั้งมีแนวแท่งเบรเออร์
แล้วก็ลวดหนามวางปิดกั้นอยู่นะครับ
เพราะว่ามวลชนของหมู่บ้านทะลุฟ้า
ได้เดินทางมาให้กำลังใจไผ่ดาวดินนะครับ
แล้วก็ระหว่างที่เดินทางไปมอบตัวในสอนอเนี่ย
ตำรวจได้เขียนใบสั่งรถมอเตอร์ไซค์กลุ่มทะลุฟ้าที่จอดรถกีดขวางการจราจรด้วยนะฮะซึ่งระหว่างที่ตำรวจได้เข้ามาเขียนใบสั่งเนี่ยแน่นอนละครับเกิดความวุ่นวายแล้วฮะเพราะกลุ่มมวลชนได้ตะโกนด่าทอตำรวจจนเกิดการข่มขู่โต้เถียงกันเล็กน้อยนะค่ะ
ของไผ่ดาวดินถือว่าเป็นแกนนำคนที่สองที่เข้ามอบตัวกับตำรวจนะครับหลังจากที่เมื่อวานนี้นายพริชชีวรักษ์หรือว่าเพนกวินก็ไปมอบตัวที่สตช.ก่อนการชุมนุมใหญ่ของกลุ่มราษฎร
กลุ่มธรรมศาสตร์และการชุมนุมและกลุ่มเยาวชนปลดแอบ
ที่จริงเขานัดกันไว้อีกครั้งหนึ่ง
ก็คือนัดชุมนุมใหญ่วันพรุ่งนี้นะครับ
สิงหาคมบอกว่าเจอกัน
เติมน้ำมันให้เต็มคันรถ
แล้วเจอกันที่แยกราชประสงค์ด้วย
นี่คือการนัดหมายอีกครั้งของกลุ่มผู้ชุมนุมนะครับแต่ว่าทีนี้ก็มีเรื่องที่ทางโฆษกระทรวงกลาโหม
ออกมาเดือดประนามผู้ชุมนุมบางคนเหมือนกัน ว่าก้าวล่วงแล้วก็ลบหลู่อนุสาวรีย์ชัยสมรภูมิไหมคุณ เพราะว่ามีการขีดเขียนข้อความที่ บางคำเป็นคำหยาบคาย
ที่อนุสวรีชัยสมรภูมิจากการชุมนุมของกลุ่มผู้ชุมนุม
เมื่อวันที่ เจ็ด สิงหาคมที่ผ่านมานะครับ
เขาบอกว่ามีการพ่นสีแผ่นจารึกรายงานของรายนามของทหารตำรวจและก็พลเรือน
ซึ่งถือว่าเป็นผู้ที่ปกป้องแผ่นดินไทยในสมภูมิต่างนะครับ
แล้วก็นี่ก็เป็นอีกเหตุการณ์หนึ่งเรื่องของรถตำรวจที่ถูกเผานะฮะ
แต่ตอนนี้ก็ต้องมีการตรวจสอบเรื่องของการใช้กระสุนอะไรต่างด้วยนะครับ
ในการที่จะยุติการชุมนุมนะครับ